คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ จะต้องเจอกับคุณยายดาวแน่นอน
คุณยายบอกว่าอยากจะไปเป็นนายกฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อยากไปลองเป็นนายกดูนะคะแต่ระหว่างทางไปเจอกับคุณลุงท่านหนึ่ง อุ้ยใครนะ
ไว้เกิดการถกเถียงกันแต่สรุปสุดท้ายผนึกกำลังกัน
ทำอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ยังน้อยไป ยังหล่อน้อยกว่าผมไปนิดนะ
เรามันคนหล่ออะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาย
ไปไงมาไงมาคนเดียวแบบนี้หลานเหลินไปไหนเนี่ย

กล้าเรียกคนอื่นว่ายายนะ

ขาวยันหนวดตาชัดอย่างนี้โอ้โหเก๋ขนาดนี้

เออแล้วแต่จะคิดแล้วกันนะ
โอ้ยายเอาเป็นว่าใครจะแต่งตัวแบบไหนมันก็สิทธิ์ของเขา
พอพูดถึงคำว่าสิทธิ์แล้วนึกถึงคำนี้เลย
ทีมตาหน่อยได้ไหม เฮ้ tag team สอนลูกสอนหลานหน่อย เรื่องสิทธิ์ เรามีสิทธิ์ควรออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ใช่

ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งแล้วมาโชว์โซเชียลเอ้ยฉันเลือกเบอร์นี้ ไม่ได้ เออ ไม่ได้ไม่ ได้

ฉีกเลยโชว์โซเชียล
แล้วก็อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสนั่น
หลานเอ้ยตาด้วยออกไปใช้สิทธิ์
ได้จ้ะ ไปเถอะ